อยากเห็นไหมว่าคุณทักษิณเนี่ย

นี่เราเห็นภาพคุณทักษิณขึ้นเครื่องมาแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวอีกแป๊บนึงจะเอาให้คุณผู้ชมดู

ชื่อคุณทักษิณเป็นผู้โดยสารส่วนภาพที่อยู่บนเครื่อง
เดี๋ยวจะให้ได้ดูกันหลังรายงานสด
เพราะว่าณตอนนี้อยากให้ดูบรรยากาศก่อนค่ะ
มวลชนมาปักหลักรออยู่แล้วนะคะ
รอรับนายกรัฐมนตรีในดวงใจ
ดังนั้นคุณผู้ชมเดี๋ยวไปฟังบรรยากาศล่าสุด
จากคุณวิมลวันธรรมพักดีกันค่ะ
รายงานมาจากที่บริเวณดอนเมืองนะคะเชิญค่ะ
ภาพของนายทักษิณที่ปรากฏอยู่บนเครื่องบินส่วนตัว
ถูกนำมาเผยแพร่แล้วก็มีกลุ่มเสื้อแดง
ท่านแล้วก็หลายท่านนะคะที่มีโอกาสได้ เห็นภาพนั้น
ต่างก็บอกว่าดีใจที่จะได้พบกับนายทักษิณ
ขณะเดียวกันตั้งแต่ติดตามมาตั้งแต่ช่วงประมาณตีสี่จนถึงขณะนี้
วลชนกลุ่มเสื้อแดงนั้นก็ยังคงเข้ามาสมทบอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งกำหนดการเดินทางถึงสนามบินดอนเมือง
เดี๋ยวดิฉันจะให้คุณผู้ชมได้ไปดูบรรยากาศล่าสุดในขณะนี้นะคะว่า
ทางด้านของมวลชนกลุ่มคนเสื้อแดงและผู้สนับสนุนนายผู้สนับสนุนนายทักษิณชินวัตรนั้น

ซึ่งบริเวณด้านหลังนี้ก็จะเป็นมวลชนจากจังหวัดเลย

เดินทางมาถึงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็มาถึงก็มาอยู่ที่บริเวณหน้าอาคารเอ็มเจ
เพราะทุกคนก็จะทราบว่าท่านทักษิณหรือว่านายทักษิณชินวัฒน์
ก็จะออกทางนี้ก็เลยมารอให้กำลังใจ
มีป้ายนะคะกลับบ้านเรารักรออยู่นะคะ
แล้วก็บอกว่าให้ท่านนายกในยกในดวงใจนั้นได้กลับบ้านนะคะ
ซึ่งดิฉันค่ะได้คุยกับทางด้านของมวลชนคนเสื้อแดงหลายคน
ที่บอกกับดิฉันว่ายินดีต้อนรับนายทักษิณชินวัฒน์นายกรัฐมนตรีในดวงใจ
โดยเตรียมดอกไม้มามอบให้แม้ว่าสุดท้ายจะไม่ได้มอบด้วยตัวเอง
ก็จะนำมาเพื่อเป็นเชิงสัญลักษณ์ว่าทุกคนรักแล้วก็เป็นห่วงนายทักษิณค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงเลยค่ะ โอ้อยู่ในดวงใจแล้วค่ะเพราะว่าท่าน
ตัวอย่างของนายกรัฐมนตรีที่ดูแลประชาชน นะคะต้นแบบประชาธิปไตยกินได้เรารักท่านมากค่ะเราศรัทธาท่านมากท่านคือสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย แปดปีที่ผ่านมาเราอดอยากมันลำบากมากค้าขายไม่ได้เคยค้าขายเคยมีเงินหมื่นในกระเป๋าเราไม่มี
พอมาอยู่รัฐบาลชุดนี้แปดปี
ในเมื่อเรามีโอกาสได้จัดตั้งรัฐบาล

กฎหมายที่คุณอยากทำอะไรคุณค่อยทำไป
แต่ว่าเศรษฐกิจหรือบ้านเมืองเราต้องเดินต่อไปข้างหน้า
คนอีสานไม่ติดค่ะว่าเพื่อไทยจะไปรวมกับใครก็ได้
ขอให้นายกรัฐมนตรีมาจากเพื่อไทยแค่นั้นเองค่ะ
ไม่ติดค่ะเพราะว่าเขาก็เป็นเขาก็มาจากการเลือกตั้งเหมือนกันกับเรา
ถูกไหมคะถ้าคุณอยากแก้อะไร
ก็คือไม่อยากให้เกิดการต่อสู้ในสนามอะไรคะแล้ว

เราใช้กฎหมายเป็นตัวตัดสิน
แล้วก็คำว่าเพื่อไทยศูนย์พันนะคะ

จริงเพื่อที่เขาได้จัดตั้งรัฐบาลได้อีกสี่ปีข้างหน้านะคะ

เส้นทางหลังจากที่ทางด้านของนายทักษิณชินวัฒน์
ออกจากอาคารที่เป็นอาคารส่วนบุคคลแล้วนะคะก็จะใช้เส้นทาง
นวิภาวดีรังสิตค่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าถนนเส้นนี้ก็คือถนนเทวฤทธิ์พันลึกนะคะซึ่งอยู่บริเวณด้านในแล้วก็จะเชื่อมกับถนนวิภาวดีรังสิตรวมไปถึงถนนพหลโยธิน
ซึ่งในส่วนของการจราจรต้องบอกว่าสลับสามารถเคลื่อนตัวได้สลับหยุดนิ่ง
เพราะว่ามีทางด้านของเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกให้
ก็จะออกไปทางถนนวิภาวดีรังสิตก็ต้องผ่านกลุ่มมวลชนแบบนี้แหละค่ะ
ที่มาปักหลักรออยู่ที่บริเวณฟุตบาทนะคะ
โดยหลายคนก็เตรียมดอกไม้เตรียมรูปภาพแล้วก็เตรียมป้ายต่างมาต้อนรับด้วย
หวังว่าทางด้านของนายทักษิณจะได้เห็นค่ะ
ขณะเดียวกันในส่วนของการจราจรถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาเข้า
ทั้งด้านของเส้นหลักแล้วก็ทางคู่ขนานนะคะ
ตอนนี้ยังเราจะเห็นได้ว่าถนนเทวริตเนี่ยมุ่งหน้าออกไปทางถนนออกไปทางถนนวิภาวดีรังสิต
ในขณะนี้ติดขัดต่อเนื่องนะคะ
เพราะว่าการจราจรบริเวณเบื้องหน้านั้นค่อนข้างที่จะติดขัดเช่นเดียวกัน
เราจะเห็นว่าถนนเทวริสพันธ์ลึกที่จะมุ่งหน้ามาทางอาคารเอ็มเจ็ด
ยังคงมีรถบัตรของกลุ่มมวลชนคนเสื้อแดงเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะ
ตอนนี้เนี่ยสามคันสามคันนี่ก็จำนวนคนที่จะลงมา
ก็ค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวกันนะคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาใช้ถนนเทวริสพันลึกนั้น
วางแผนในการเดินทางเผื่อเวลาในการที่จะเข้าไปทำงาน
หรือว่าการใช้กิจวัตรประจำวันต่างใดนะคะ
เพราะว่าการจราจรเส้นนี้ติดขัดแล้วจริง
ถนนวิภาวดีรังสิตเบื้องหน้ารับทราบมาว่าการจราจร
ก็ค่อนข้างที่จะติดขัดเช่นเดียวกันนะคะ
เพราะว่ามีรถบัตรของมวลชนมาส่งแบบนี้แหละค่ะ
พอเลี้ยวเข้ามาในถนนเทวริสนั้น
ก็จะทำให้การจราจรเนี่ยค่อนข้างที่จะสะสมนะคะ

และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ

ดิฉันวิมลวันธรรมพักดีรายงานค่ะ ค่ะ

เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมว่ามวลชนน่าจะได้เห็นภาพแน่เลยตอนที่คุณทักษิณขึ้นรถออกมา ทีมข่าวของเราก็เหมือนกันค่ะจะต้องได้เห็นภาพนั้นไปพร้อมๆกันนะคะ ใช่